ไปดูบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสดใสและรอยยิ้ม

ตัวใช่ใช่แต่ก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้าง
ไปดูบางคนที่เขาสมหวัง
และใช้คำว่าสมหวังกันทั้งหมู่บ้าน

จุดนี้คือสารากุมารแก้วปิ่นเพชร
ที่วัดน้ำดิบตำบลหนองปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ชาวบ้านเขาไปกันแบบแก้บนแบบคึกคักเลย

ผู้โชคดีบอกว่าได้เลขเด็ดก็ได้มาจากทูบไง
ทูบที่มันจุดในกระถางจุดเสร็จแล้วมันจะขดจะงอเท่าขี้ทูบ
มันปรากฏออกมาเป็นเลข

เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ มันจะตรงขนาดนั้น
นอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่ามันมันมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง
เพราะหยดน้ำตาเทียนที่หยดออกมามันก็ปรากฏเป็นเลขห้าหกเจ็ดเหมือนกัน
สลับกันไปอีก เออสลับกันไปบาง คนก็ห้า หกสองเอาสรุปแล้วสลับสลับกันไปสลับกันมามันถูกไงคะเค้กมาฉลองกันเลย
พ่อก็เอาของไปไหว้ก็ต้องมีการลา
พอลาเสร็จแล้วค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้ยิ้มแย้มสนุกสนาน
เพราะว่าของแก้บนกุมารแก้วปิ่นเพชรที่เขาบอกว่ากุมารชอบ
มี เบียร์ มีหนูนา ผัดเผ็ดมีขนมจีนน้ำยาปลาช่อนมีน้ำแดงมีขนมหวานต่างๆโอ้เอา เค้ก มาฉลองกันเลย
ลาเสร็จแล้วก็เอามานั่งปาร์ตี้รวมตัวกันกินแบบนี้
สุขเหลือเกินได้ทั้งเงินได้ทั้งของกิน
อยากได้มีโอกาสได้บรรยากาศแบบนี้
ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดพยาวนะคะ
ชาวบ้านโชคดีปุ๊บปั๊บรับโชคกันไปค่ะ
พาไปดูอะไรละนั่นรู้จักต้นเรืองไหม
ฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันกำลังจะรู้จักพร้อมคุณนี่แหละ
ต้นนี้ต้นใหญ่เนี่ยค่ะต้นเรืองโบราณอายุกว่าร้อยปีขนาดใหญ่มาก
คนโอบตั้งอยู่ที่กลางหมู่บ้านบัวตำบลตุ่นอำเภอเมืองพยาว
ปรากฏว่าพอไปสำรวจตรวจสอบนะคะต้นเรืองโบราณต้นนี้มีฝูงพึ่งหลวงค่ะ
บินมาทำรัง ทำเป็นรังๆเนี่ยเห็นบอกว่าหลายสิบรังเลยนะคะ
กิ่งก้านสาขาต่างต่างทีนี้ คนที่เขาไปเฝ้าเนี่ย
ก็คือคุณสายทองอินเถิง เขาแงนมองขึ้นไปบนต้นเรืองแล้วไปเห็นเลขอะ
คุณเจ็ดหกห้าบนลำต้นของต้นเรืองแล้วคุณป้าแกก็เอาไปบอกเพื่อนบ้าน
บอกว่าเห็นนะเห็นเลขเจ็ดหกห้าบางคนก็กลับสลับไงเป็นห้าหก
เอาไปเสี่ยงโชครับทรัพย์กันไปตามตามกันเลยนะคะทีนี้คุณยายคุณป้าบอกว่า
งวดต่อไปก็คิดว่าน่าจะได้น่าจะโดนก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
แงนขึ้นไปป้าแงนสิคะจะได้แงนตาม ไหนอะตอนนี้อยู่คนต้น ไหนฮะ
คืออยากรู้ว่าแงนตรงไหนถึงได้เห็น นี่เอาเอาดูดูรังพึ่งไปก่อน
เออเดี๋ยวคุณป้าแงนให้อีกนะเออจะได้รู้ว่ายังไงนะ
แต่ป้าไม่ได้บอกนะว่าแงนรอบนี้ได้เลขอะไรมา เออ นั่นสิ เห็นรังผึ้งซะอย่างนั้น
เอาไปต่อที่อีกหนึ่งจังหวัดแล้วกันผมพาไปที่เชียงใหม่นะฮะ
นายกฤษดาแทร่โกยครับอายุสี่สิบหกนะฮะ จำได้ใช่ไหมคุณ
ยังไง เรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้ว
เจ้าของโรงงานน้ำดื่มตานาคาราชจำได้ใช่ไหม คนดวงดี
ที่เขาถูกติดกันหลายหลายงวดอะใช่สามสิบสองงวดอะเออนะฮะ
เขาอยู่ที่โรงงานเขาเนี่ยเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหมู่แปดตำบลเชิงดอย
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ นะฮะ ค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งตอนเช้าเราบอกว่าเขาถูกสามสิบสองงวดแล้วใช่ไหม
ล่าสุดงวดหนึ่งมิถุนายน คุณผู้ชม ถูกเลขท้ายสองตัว ทำสถิติ
เอาอีกแล้วเหรอ ได้ร่วมแสนอะ ได้ร่วมแสนนะคุณเอาอีกแล้ว
ก็คือหมายความว่างวดที่สามสิบสามถูกอีกนะฮะเป็นสถิติต่อเนื่องเหนียวแน่น
เป็นงวดที่สามสิบสามแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนศรัทธาพญานาคาราชมาก
โรงงานน้ำดื่มของเขาก็ปั้นรูปพญานาคาราชเป็นองค์ใหญ่เอาไว้หน้าโรงงาน
จุดที่ทำให้ถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันสามสิบสามงวดเป็นบริเวณที่ดินร้านติดกับโรงงาน
ที่เขาพาไปไหว้เมื่อวันนั้นน่ะวันนี้ก็พาไปอีกครับนะมีต้นมะขามและต้นไม้อื่นอื่น
อยู่ห้าต้นไปกราบไหว้บูชาแล้วเขาบอกว่าเขาสัมผัสพิเศษได้
ว่ามันเป็นที่อยู่ของบรือศรีอายุหนึ่งพันแปดร้อยปี ก็เลยตั้งศาลเมื่อสักครู่ตั้งศาลให้เลย
บูชามาตลอดสามสิบสามงวด แล้วก็ได้ไป จริงๆแล้ววันที่หนึ่งที่เราอ่านข่าวไปมันมีเลขนี้ด้วยนะ
สองสี่อะแต่เราไม่ได้เอ่ยให้คุณผู้ชมได้ฟังทั้งหมดเพราะว่ามันก็เดี๋ยวจะไม่ดีไม่งามนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันมีสองมันมีหลายเลขมากประมาณสักหกเจ็ดตัวได้มันมีหนึ่งนั้นคือสองสี่นะฮะ
แล้วเขาก็ซื้อกันนะฮะคุณกิจสดาซื้อไปแล้วก่อนซื้อเนี่ยใช้มือเนี่ยสัมผัส
เอามือสัมผัสต้นมะขามก่อนสัมผัสได้มันมีเลขนั้นเลขนี้เลขนั้นเลขนี้ก็เลยเอาไปซื้อแล้วก็ถูกครับ
ไปฟังเสียงเขาหน่อยล่าสุดเลขอะไรครับ
ของตัวต่อไปเนี่ยครับ ครับ ต่อไปนะครับสองตัวเนี่ยครับ เขาบอกเขาได้เลขแปดกับเลขสองนักข่าวถามต่อไปงวดต่อไปใช่ไหมครับ
อะตามนั้นนะฮะ ครับ ตามนั้นอ่า ส่วนที่ชลบุรีค่ะ
คนดวงเห็งมาเป็นกลุ่มอีกแล้วจุดนี้เป็นกลุ่มที่เขาไปทำดี
ก็ต้องได้สิ่งดีตอบแทนเป็นกลุ่มครอบครัวแม่ครัวคนจิตอาสา
ไปช่วยกันคัดแยกสิ่งของบรรจุตู้ปันสุกภายในวัดเขาคันธมาศที่สัตหีบนะคะ
ปีนี้ค่ะหลังจากที่เขาไปร่วมงานไปช่วยงานไปคัดแยกของเจ้าอาวาส
พระอาจารย์จุกอายุครบรอบหกสิบเจ็ดปีพอดีเลย
เขาก็เลยเอาเลขตัวนี้เลขตัวนี้เลยแหละไปเสี่ยงโชครับทรัพย์กันไป
ทุกคนเลยถือว่าเป็นอานิสงส์ของผลบุญที่ช่วยกันทำความดีนะคะ
ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมวัดนี้นี่ไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คุณป้าท่านหนึ่งชื่อว่าป้าดำงิ้วรายอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแล้วก็เป็นตัวแทนชาวงิ้วรายค่ะ
นี่นำไข่ไก่สด สามพัน ฟองไปถวายแก้บนให้หุ่นปั้นตาทองนิ้วราย
อ้าว คุณป้าดำกับตาทองเป็นอะไรกันอะนิ้วรายเหมือนกันเลยนะคะ
เพื่อเป็นการแก้บนที่ตาทองงิ้วรายให้โชคให้ลาบกันทั่วหน้า
รวมรวมแล้วนับหลักแสนบาทนะคะเราไปถามคุณป้าดำป้าดำงิ้วราย
คุณป้าบอกว่าตัวป้าเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละที่เป็นคนนิมนต์อาจารย์แป๊บ
ประกอบพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถไฟ
ชนเข้ากับรถโดยสารแล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านมากว่าสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ตายกันไปก็หลายศพหลังเกิดเหตุชาวบ้านนอนกันไม่ค่อยจะหลับ
ไม่กล้าออกจากบ้านในช่วงมืดค่ำเพราะจะถูกวิญญาณตามหลอกหลอน
ไม่มีใครกล้าผ่านทางนั้นจนชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวกันไปหมดค่ะ
โดยได้มีการอัญเชิญวิญญาณให้ไปอยู่ในหุ่นที่ตั้งชื่อว่าอ๋อนี่ไงเป็นที่มาของตาทองงิ้วราย
เราอ่านกันมาตั้งนานตาทองนิ้วราย เพิ่งจะรู้ที่มาที่ไป เพิ่งจะรู้ที่มาที่ไป
แล้วตะทองงิ้วรายซึ่งเป็นหุ่นปั้นเนี่ยที่อัญเชิญวิญญาณที่ไปประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
มาอยู่เนี่ยรวมกันในนี้ ให้โชคให้ลาบมาตลอดงวดล่าสุดไปส่องน้ำมนต์
ที่หุ่นตาทองงิ้วรายเนี่ยได้เลขชัดเลยจะจะสอง
คนที่มาด้วยกันเห็นเป็นเลขหกเจ็ดถูก
อ้าวไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่จนรับโชคกันไปตามตามกันนี่แหละค่ะ
ก็ต้องเอามาแบบนี้สามพันฟอง มาแก้บน

ค่ะเอาที่จุดนี้นะคะไม่ไปก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไปติดติดกันเลยแหละออกจากที่จอดรถของวัดที่นครชัยศรี
ก็ต้องมาที่อาสมฤษีเนรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นายพงศักดิ์โสพักดีหรือว่าโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
และนายนรเดชอ่ำพิรมหรือโกอันค่ะ
เป็นประธานชมรมเปิดบ้านพักเครื่อง
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณเนี่ยนะคะ
ถูกอีกแล้วอะถูกลอตเตอรี่
เลขสองเลขท้ายสองตัวนะสองสี่นะคะ
สามสิบห้าใบรับไปเจ็ดหมื่นบาท

มาจากอ่างน้ำมนต์สาลาบุญในอาสมนั่นแหละ
เขาถูกรางวัลเขาก็เลยต้องมาแก้บนกันนะคะ
คุณโป๊งเหน่งบอกว่าเลขสองตัวงวดนี้
มาจากช่วงที่เดินทางไปมอบของให้ตู้ปันสุก
กับอาจารย์ฤษีฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
พระนครศรีอยุธยาก็คือที่อาสมแห่งนี้
และมีคนมาขอเลขเด็ด
ซึ่งเขาก็บอกว่าเลขเด็ดที่ผมเห็นเนี่ย

แล้วก็เป็นการบอกให้คนอื่นถูกลอตเตอรี่
ตามคุณโป๊งเหน่งไปด้วยค่ะ

เอามาฝากเป็นน้ำจิ้มกันเป็นระยะระยะ

เอาไว้ก่อนเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวมันจะหาไม่ได้
ให้ดูแบบนี้ให้หลายคนเนี่ยมีกำลังใจ เออ